สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐค่ะทำอะไรเข้ารายการแล้ว สวัสดีด้วยค่ะ

ซึ่งนะคะคุณใหม่ดาวิกาทำคลิปนี้คุณผู้ชม
เดี๋ยวให้ดูนะคะเป๊ะมากนะคะ

โอ้โหซ้อมเต้นกันปั๊วมากจริงนะคะ
มันจังหวะจากคนจะโดนขนาดไหนนะคะ
เราไปดูให้คึกคักวันแม่ตื่นกันค่ะ
ลูกแม่ไปดูเลยค่ะ
ครูสอนเต้นนะคะเออว่ากัน